แต่อุบัติเหตุเกิดกับบางคนอาจจะเป็นปฏิหารก็ได้
อย่างกรณีผู้ชายคนนี้ขับรถมาแล้วเกิดล้อยางแตก
พลิกคว่ำรถพังยับแต่ว่าคนขับรอดค่ะ
คุณผู้ชมไปดูเลยนะจุดเกิดเหตุนะคะ
อยู่ที่สถานีตำรวจภูทรขุขันจังหวัดศรีสะเกด
คือตำรวจสพนี้ลงพื้นที่ไป
เขาบอกว่าได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
รถกระบะชนเสาไฟฟ้าพลิกคว่ำบริเวณปากทางเข้าบ้าน
สนวนหมู่สองตะบนห้วยเหนืออำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกด
ไปถึงก็เจอรถกระบะฟอร์ดสีน้ำเงิน
ทะเบียนพศฮนกฮูกสี่ศูนย์หกสี่กธม.
เนี่ยคุณผู้ชมยับจริง
ยางรถลอยหน้าซ้ายระเบิด
แถมเสาไฟฟ้าส่องสว่างริมถนนเนี่ยขาดไปสองท่อน
ชนแรงขนาดไหนคิดดู แรงมาก
ข้าวของในรถบรรทุกที่บรรทุกมาจากรถกระบะนี้
ตกกระจายเกลือนโอ้โหไปหมดเลยเนี่ยนะ
ไปตามหาคนขับก็คือนายประเสริฐทองพลอายุสี่สิบสี่ปี
เนี่ยเขาบอกผมไม่เป็นไรเพราะผมมีเจ้ามีสิ่งนี้
ไหนถือถืออยู่ในมือถืออยู่ในมือนี่เอง
เพราะสิ่งที่เขาถืออยู่ก็คือเหรียญหลวงปู่สวง
เทวดาเดินดินรุ่นเศรษฐีอุดมทรัพย์จากวัดไพรพัฒนา
วัดนี้วัดดังวัดเรื่องชื่อลือชานะคะ
เฉพาะหลวงปู่สวงนี่แหละที่เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ทำให้รอดตายได้
และพี่ประเสริฐนี่นะเขาบอกว่าจริงแล้วตัวเองเนี่ยเป็นช่างทำเฟอร์นิเจอร์อยู่ที่วัดไพรพัฒนานั่นแหละ
ซึ่งก็เป็นที่ตั้งสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่สวง
ทำอยู่แล้วอะทำเฟอร์นิเจอร์ที่วัดอยู่แล้วอะ
แล้วพอเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็เดินทางไปซื้ออุปกรณ์จะใช้เอามาทำเฟอร์นิเจอร์นี่แหละ
เดินทางเข้าตัวเมืองศรีสะเกดแต่มาถึงที่เกิดเหตุอยู่อยู่ ยางล้อหน้าด้านซ้ายมันระเบิดอะ
ขับอยู่ดีรถมันก็เลยเสียหลักไงคะพลิกคว่ำตีรังกาสองสามตลบแบบในหนังเลยอะ
แต่พี่เขาบอกตัวผมเองไม่เป็นอะไรนะอาจจะตกตกใจเล็กน้อยแต่ว่าผมก็แคล้วคลาดปลอดภัยมาได้
เนี่ยดูสิสภาพอย่าเป็นอะไรเลยนะแต่ว่าเอาล่ะรอดตายมาได้แล้วก็ยินดีนะที่พี่เขาไม่เป็นอะไร
แต่ส่วนเรื่องของการขับรถชนเสาไฟฟ้าเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อหาทำทรัพย์สินของทางราชการได้รับความเสียหาย
ก็คือเสาไฟฟ้านี่แหละนะก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อันนี้หลวงปู่ไม่ได้ตามไปช่วยชดใช้ให้นะฮะ
ช่วยไม่ได้อันนี้นะคะ แต่ยังไงซะ
เรื่องของรถยนต์เนอะล้อลงล้อรถก็ต้องเช็คกันหน่อยแล้วกัน